เพราะว่าหลังมาเนี่ยเปลี่ยนความหวานแล้ว

เป็นสาวแซ่บเปรี้ยวจี๊ดเข็ดฟันแล้วก็กระแสแรงดีไม่มีตกด้วยนะ
ช่วงนี้เขาพักหลังมาเขาเปลี่ยนตัวเองมาเป็นแม่ค้าคุณผู้ชมค่ะ
เป็นแม่ค้าที่ขายของเก่งแล้วก็เผ็ดเวอร์เลยแล้วบอกต่อกัน
ที่สำคัญเนี่ยแฟนเข้ามากดสั่งของกดไลค์กดเลิฟกันยกใหญ่เลย
แต่แฟนคลับก็ยังให้การตอบรับเสมอค่ะ
เป็นเพราะว่าเธอเป็นนักร้องที่มีเสียงคุณภา
แล้วก็ขยันทำมาหากินมากนะคะ
นี่ช่วงโควิดเนี่ยบอกเลยว่าสู้สุดใจเหมือนกัน
มีชื่อแบรนด์ด้วยบองแตน

เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนภาพเปลี่ยนลุคไปบ้าง
ก็เป็นการสร้างสีสันให้แฟนเพลงได้คึกคักกันไป
ก็ลีลาไลฟ์สไตล์การขายของของเธอ
ก็ไม่ธรรมดาสักครั้งเลยนะคะพี่แจ๊ค